กลับมาช่วงนี้นะฮะดูเหตุการณ์นี้หน่อย
เขาบอกเขาถึงกับพังงะเลยนะฮะ ค่ะ

คือพอมาจะทำงานกันได้ยินได้กลิ่นเหม็นแบบมันเหม็นรุนแรงมาก
นะครับที่อยู่ที่อาคารพาณิชย์สี่ชั้น
โง่ขึ้นไปดูเนี่ยปีนขึ้นไปดูเนี่ยเห็นศพอยู่ข้างใน
อยู่ที่ก้นแท้งเลยค่ะแล้วศพแห้งแล้วอะค่ะ
มีน้ำแค่สิบห้าเซนติเมตร
นี่เป็นมุมที่เจ้าหน้าที่เขาปีนขึ้นไปไปดูนะฮะ
แล้วต้องเอาสปอร์ตไลท์เนี่ยฉายส่องลงไปนะครับ
เพราะแท้งเนี่ยมันมืดมากนะมันสูงสองเมตรได้
แต่เขาบอกคือเห็นก็รู้ว่าร่างคนร่างมนุษย์อะ

เดือนแล้วอะ นี่แท้งนี้นะฮะ
หลังจากนั้นเขาก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ

ทางร่วมกับตันยูก็มาช่วยด้วยพิสูจน์หลักฐานก็มา
นี่เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นนะครับ

อยู่ในซอยรามคำแหงซอยหนึ่งในกรุงเทพนะครับ
ก็มีคนงานที่ทางผู้รับเหมาที่เขาถูกว่าจ้างมาเนี่ย
คือจุดตรงนี้เขาจะต่อเติมเป็นห้องมีหลังคา
บนชั้นดาดฟ้านี่นะครับสี่ชั้นแล้วก็มีดาดฟ้า
ศพที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะ
ไม่มีเอกสารระบุตัวตน สวมเสื้อและกางเกงขาสั้น อยู่ก้นแท้งน้ำเลย
เป็นแท้งน้ำขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร ไม่มีฝาปิดด้านบนนะครับแต่สูงเนี่ยเกือบสองเมตร ค่ะ
ถ้าจะดูต้องแบบปีนแล้วก็ชะโงกดูนะ บันไดปีนอะไรก็ไม่มีนะฮะ
ต้องหาอย่างอื่นมาปีนนะครับถ้าเกิดจะปีนขึ้นไปดู
ผิวหนังนี่มีลักษณะเน่าเปื่อยแล้วแทบจะเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว
นี่เจ้าหน้าที่ต้องเอาบันไดมาทีนี้จะเอาศพออกมายังไง
ก็ต้องใช้เครื่องมือตัดถ่างฮะ คือนี่เห็นไหมฮะ
แล้วด้านบนที่เป็นฝาปิดของแท้งเนี่ยไม่มีแต่ว่ามันแคบมากนะ

มันแคบมาก คำถามก็คือ ผู้หญิงคนนี้ เธอลงไปได้อย่างไร
เนี่ยต้องตัดแท้งนะคะเพื่อนำร่างออกมา
คือแถวนี้ที่แท้งน้ำมันไม่มีบันไดอยู่แถวนี้เลยอะ
ถ้าเธอจะกระโดดลงไปมันจะปีนกระโดดปีนขึ้นไปคือมันยากมากนะฮะ

ใช่หรือจะถูกฆาตกรรมอำพลาง
นี่เป็นคำถามทั้งนั้นเลยนะครับที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปไล่สืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
ทางอาสาสมัคร ของร่วมกระตันยูนะครับคุณธนาสินบุญกสิน
บอกว่าศพที่เจอเป็นผู้หญิงนอนคว่ำหน้าอยู่ก้นแท้ง
ในแท้งมีน้ำเหลืออยู่ประมาณสิบห้าเซนติเมตร
ต้องใช้เครื่องมือตัดทางนำศพออกมานะครับ
ผ่าแท้งน้ำเป็นช่องแล้วก็เอาศพออกมา
ส่วนพื้นที่โดยรอบบริเวณไม่พบความผิดปกตินะครับ ตัวของแท้งน้ำไม่มีบันไดปีนขึ้นไป
แท้งน้ำนี่สูงเกือบสองเมตร ถ้าจะปีนขึ้นเองเนี่ย คือยากมากถ้าไม่ใช้บันได
นอกจากปีนขอบระเบียงแล้วก็ตะกายขึ้นไปอีกทีนึงนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับชุดพิสูจน์หลักฐานของทางสอนอหัวหมากนะครับ
แล้วก็ทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็มาตรวจสอบพื้นที่นะครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าศพนี้เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด เดือน
แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
มีร่องรอยการถูกทำร้ายที่ศพหรือไม่อย่างไร
แต่โดยรอบพื้นที่เนี่ยมันยังไม่เจอค่ะนะฮะ
เรื่องร่องรอยการทำร้ายต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับ
ตอนนี้ก็เลยต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจก่อนนะครับ
นี่ฮะ ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ
ผู้ชมครับอาคารพาณิชย์ตรงนี้สูงสี่ชั้นนะฮะ
เมื่อสักครู่จะมีอินโฟกราฟิกให้ท่านได้เห็น

แต่ถ้าเป็นแผนผังของอาคารหลังนี้เนี่ยนี่ฮะ
ชั้นหนึ่งชั้นสอง ชั้นสามชั้นสี่ ชั้นนี้แหละ ที่คนงานเขา จะต้องมา รีโนเวทด้านบนกันที่จะเป็นดาดฟ้า
ค่ะ อ่าเดี๋ยวเขาจะทำเป็นลักษณะหลังคาปิด

แล้วเขามากินข้าวกันชั้นสี่แล้วเขาได้กลิ่นนะฮะ

แล้วอีกคนนึงชื่ออองโซรินนะฮะ
เขามารีโนเวทอาคารเขาบอกเขามาแล้วครั้งหนึ่งนะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสิบเจ็ดธันวาคม
มากันสองคนตอนนั้นคืออองโซรินกับประดิษฐ์คงทิพย์
ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่านะแต่มันไม่แรงมากเมื่อวันเสาร์ที่สิบเจ็ด
คือทางคุณประดิษฐ์กับทางคุณอองโซลินเนี่ยเขาบอกว่า
วันนั้นที่มาวันเสาร์คิดว่าพวกซากสัตว์
ด้วยความที่เป็นตึกแถวแบบไม่มีคนอยู่อะเนอะเหมือนร้าง
ใช่เจ้าของเขาก็ทิ้งไว้นานพอสมควร
อาจจะเป็นซากสัตว์ก็ได้กลิ่นจากชักโครกก็เป็นไปได้
วันอาทิตย์นี่หยุดนะฮะวันนี้เข้ามาทำงานต่อ
วันจันทร์นะฮะสิบเก้าธันวาคมวันนี้มากันสามคน
ก่อนจะเริ่มงานก็เลยกินข้าวกันก่อนนะบนชั้นสี่ของอาคาร
แล้วได้กลิ่นเหม็นเน่ามันหนักกว่าเดิม
มันเหม็นมากกว่าวันเสาร์ที่มา ก็เลยช่วยกันเดินตามหาต้นตอของกลิ่น
จนไปเจอแท้งน้ำบนชั้นดาดฟ้า นี่นะฮะที่เขาต่อเติมไว้บางส่วนนะครับ
เดี๋ยวต้องมารีโนเวททีนี้ก็เอ๊ะยังไงกัน
ก็เลยใช้บันไดเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วก็ชะโงกหน้าดู
ทีแรกไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่กลิ่นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เพราะมันมืดมาก คือแท้งน้ำเนี่ยยังไงก็มืดอยู่แล้ว
มองไปด้านล่าง ก็เลยเอาไฟสปอร์ตไลท์เนี่ย
ส่องลงไปดู คือเขาบอกพอเห็นทีแรกเนี่ย
ใช่เลย ไม่ต้องเดาอะไรมากเขาบอกใช่เลย
รูปร่างแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ศพคนแน่นอน
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบต่อนะครับ ทางคนงานบอกว่า
เท่าที่ดูจากจากสภาพศพที่เจอเนี่ย
แล้วก็สภาพพื้นที่คิดว่าไม่น่าจะใช่การตกลงไปเอง
เพราะมันไม่มีบันไดไม่มีเก้าอี้
ถ้าเป็นผู้หญิงนะซึ่งตัวก็ไม่ได้สูงใหญ่อะไรมาก
เขาจะปีนขึ้นไปได้เหรอขนาดเป็นช่างเนี่ย
เป็นผู้ชายเนี่ยต้องใช้บันไดเนี่ยปีนขึ้นไปแล้วชะโงกดู
หรือจะเป็นเหตุฆาตกรรมจากที่ตึกนี้หรือที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งอำพลางในสระน้ำหรือเปล่า
ซึ่งคงต้องให้ตำรวจเขาขยายผลต่อไป
แต่คนงานที่มาเจอศพบอกว่า
บนชั้นบนของอาคารเนี่ยมันคล้ายกับมีคนเร่ร่อน
แอบเข้ามาอาศัยอยู่นะ เพราะมีเสื้อผ้าด้วยนะ
มีเสือปูนอนอยู่บนชั้นบนของอาคารด้วย
กลิ่นมันแรงมากจนแบบแทบจะแบบกินกินข้าวไม่ได้เลย
ก็สงสัยก็เห็นฝาแท้งลองเคาะแท้งน้ำดูเคาะดู
ไม่มีน้ำก็เลยเราเอาเอาไอ้บันไดมามาพาดแล้วก็ ชะโงกดูอุ้ย
เหมือนเหมือนเหมือนศพเลยผมเป็นขนลุกเลย
ชัวร์ชัวร์ทีนี้โทรโทรแจ้งทางมูลนิธิเขา
มูลที่ก็บอกว่า ชัวร์ครับ

ก็ตกใจ ก็เก็บเก็บเครื่องมือลงมาก็เลยชน

งานมาไม่เคยเจออย่างนี้พี่มันคือเอะใจแล้วมันมันเหม็นจังอะไรอย่างเงี้ยมันเหม็นมากอะพี่ จะยังจะยังทำงานที่ต่อไปไหมหรือว่าจะเลิก ก็ยังไม่

รอทาง หัวหน้าผมหัวหน้าผมเขาจะ รอหัวหน้า ใช่ครับ
เราได้คุยกับชาวบ้านในซอยรามคำแหงหนึ่งนะครับ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอาคารหลังเกิดเหตุเลยนะครับ

บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้กลิ่นนะ

ไม่เคยเห็นใครเข้ามาที่อาคารด้วย
หลังจากมีคนซื้อต่อจากเจ้าของเดิมเนี่ย
ซึ่งเขาย้ายออกไปเนี่ยเกือบสามปีแล้วนะ

ช่วงต้นปีเคยมีช่างเข้ามารีโนเวทตึกอยู่รอบนึง
เสร็จงานเขาก็กลับไปก็ไม่มีอะไรที่มันผิดปกตินะครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นคนเร่ร่อนคนไร้บ้าน
เข้ามาอาศัยอยู่ที่ตึกนี้ด้วย
ชาวบ้านบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศพนี่คือใคร
เขาก็ปิดไว้อย่างนี้แหละพี่เขาก็ปิดไว้อย่างนี้แหละแล้วก็ไม่มีใครเข้าออกแล้วก็อยู่อย่างนี้เราก็ค่ำมาก็ไปเช้ามาก็มาอย่างนี้ไม่มีเราก็ไม่ได้ยุ่งยาก
ทีนี้ก็ต้องไปไล่ไทม์ไลน์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือจากการชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนค่ะนะฮะเจ้าของอาคารนะครับ
เจ้าของอาคารบอกกับเราว่าเขาซื้ออาคารนี้มานะฮะ
อาคารพาณิชย์สี่ชั้นเนี่ย ซื้อมา เมื่อสามปีที่แล้ว นะ
ตอนที่ผู้เช่ารายเดิมย้ายออกไปเนี่ย
ไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่าต่ออีกเลยนะฮะ อืม

ก็มีเจ้าของเก่าที่เขามีผู้เช่าผู้เช่าเก่าเขาก็ย้ายออกไป
นั่นก็หมายความว่าก็ร้างมาสามปี ถูกต้อง
เจ้าของบอกปิดประตูเอาไว้นะครับไม่ให้ใครเข้าออกนะฮะ
จนกระทั่งเมษายนที่ผ่านมาให้ผู้รับเหมาเข้ามารีโนเวทไปรอบนึง
เป็นการซ่อมแซมการรั่วซึมที่ชั้นสี่
แต่ยังทำเสร็จไม่หมด ก็ทิ้งไป อีกหกเดือนกว่า
โดยการทิ้งไปเนี่ยจะปิดประตูข้างหน้าเอาไว้
แต่ไม่ได้ล็อกเขาจะมีประตูเหล็กข้างหน้าเห็นไหมครับ
ไม่ได้ล็อกแต่เอาโต๊ะเนี่ยมาวางกั้นเอาไว้
แล้วก็ได้หาผู้รับเหมารายใหม่นะครับ
แล้วก็มาทำต่อเนี่ยฮะเมื่อวันเสาร์ที่เข้ามาวันแรกเนี่ย
ธันวาคม ก็เหมือนที่คนงานบอก วันอาทิตย์หยุดวันนี้มาต่อ ค่ะ
ทีนี้ได้กลิ่นเหม็นก็หาจนเจอนะฮะจนเจอศพเช้าวันนี้
ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานสี่บอกว่า
ที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะครับ
ไม่มีพวกหลักฐานอื่นด้วยนะครับพยานก็ไม่มีนะครับ
เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการไปตรวจสอบหาเรื่องของ

ย่านหัวหมากย่านรามคำแหงนี่ฮะท้องที่สอนอหัวหมาก
หรือว่าการแจ้งความย้อนหลังหกเดือนที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของคนหาย
แล้วจะไปตรวจสอบด้วยว่าคนวิกลจริตคนจรจัดในพื้นที่
มีใครหายไปบ้างไหมห้าหกเดือนเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
ว่าศพนี้เนี่ยมีร่องรอยการถูกทำร้ายอย่างอื่นหรือไม่
จะเสียชีวิตเพราะอะไรพันธุ์ตำรวจเอกเศรษฐพันธ์ศรีสาคอน
ภูมิกับการสอนอหัวหมาก บอกว่าจากการสอบสวนนะครับ
มีช่างเนี่ยมาซ่อมแซมรอบหนึ่งเมื่อหกเดือนก่อน
แต่จากสภาพศพอาจจะเสียชีวิตมานานกว่าหกเดือนก่อนก็ได้
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะฮะเดี๋ยวต้องเรียกผู้รับเหมารายเดิมเมื่อหกเดือนก่อนมาสอบสวนด้วย
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนจรจัดคนเร่ร่อนแอบเข้ามาในตึก
แล้วอาจจะ ไปปีนหรือไปอะไรยังไงแล้วล่วงพลัดตกลงไปไม่มีใครเห็นไม่มีใครช่วยมันก็อาจจะเป็นไปได้
ส่วนประเด็นผู้รับเหมารายเดิมเมื่อหกเดือนก่อนตรงนี้ตำรวจบอกว่าน่าสนใจ
เพราะว่าเจ้าของตึกตรงเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนยังทำไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำใช่
แล้วทิ้งงานหายไปเลยไปไหนก็ไม่รู้ทิ้งงานไปเลย
ทีนี้ถ้าไทม์ไลน์เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับศพที่เจอนะ

ที่น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักหกเจ็ดเดือน ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องไปขยายผลต่อนะ ค่ะ นะคะ